คุณผู้ชมคะแน่นอนว่าตอนนี้อย่างที่บอกว่าประเด็นเนี่ย
พุ่งเป้าไปหากรกตแบบไม่รู้ลูกธนูกี่ดอกแล้วที่พุ่งพุ่งเข้าไปเพราะต้องการคำตอบ
เมื่อวานนี้หลังจากที่กรกตแถลงปุ๊บมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นในโลกโซเชียลทันที
ไม่นับแฮชแท็กไม่นับคำถามไม่นับสเตตัสต่าง
สิ่งที่เกิดขึ้นที่เห็นเด่นชัดสุดเลยกลายเป็นว่านี่ค่ะ
ถ้าไม่พอใจกรกตชุดนี้ประชาชนสามารถยื่นถอดถอนได้
อ้าวยังไงเป็นเพจไอลอร์นะคะ
ที่มีการเรียกร้องยื่นถอดถอยอะไรต่างนานา
มีคนไปลงชื่อถอดถอนกรกตค่ะ
เขาบอกเอาไว้ว่าถ้าไม่พอใจกรกตชุดนี้

และถ้าหากการยื่นคัดค้านการเลือกตั้งไม่เพียงพอ
และเห็นว่าการปฏิบัติหน้าที่ของกรกตนั้นผิดพลาดอย่างไม่น่าให้อภัย
ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสามารถใช้สิทธิ์ตามรัฐธรรมนูล
ถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระได้
อย่าลืมนะคะว่ากรกตเป็นองค์กรอิสระด้วย ครับ

ภายใต้บังคับมาตรา สองร้อยสามสิบหก ในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อย
มีใจความถึงเรื่องการถอดถอนกรกตไว้ว่า
ให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนไม่น้อยกว่า สองหมื่น คน
มีสิทธิ์เข้าชื่อกล่าวหาผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ
โดยให้คณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.

หากปปชมีมติด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่ง
ให้ส่งสำนวนการไต่สวนไปยังอายการสูงสุด
เพื่อดำเนินการฟ้องสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
เพื่อถอดถอนต่อไป
ตามกฎหมายต้องผ่านปปช.
จากปปชถ้าผ่านไปได้ต้องผ่านอายการสูงสุดอีกด่านหนึ่ง

เป็นกรกตที่ทุจริต
และมีมณฑินที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย
รวมถึงยังมีการอ้างถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
เพื่อให้ประชาชน สองหมื่น คนเนี่ยได้มา
ลงชื่อถอดถอนกรกตด้วยนะคะ

เขาบอกว่า สี่สิบเจ็ด นาทีมีคนมาลงชื่อแล้วกว่า หนึ่งแสนคน
ที่ฉันเข้าไปดูเลยนะเอาตอนนี้เลยนะคุณผู้ชม

แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนี้เนี่ยจะ
แต่มันก็เป็นเสียงเป็นเสียงสะท้อนแล้วก็เป็นกระบอกเสียงเหมือนกัน